มาต่อกันที่ศึกยอดมวยไทยรัฐสัปดาห์นี้นะครับยังคงเข้มข้นสูสีเหมือนเดิมนะครับ
โดยเมื่อวานนี้นะครับมีการน็อกกันถึงสองคู่และพลิกล็อกหนึ่งคู่
โดยคู่เอกนะครับก็ปรากฏว่าเพชรสกลเอาชนะคู่แข่งไปได้
พร้อมกับคว้าชัยชนะ เก้า ไฟล์ติดต่อกันครับ
คู่เอกชาติพิชิตบ้านเจริญศุกร์นะครับต่อรูปร่างต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์
แต่ไม่ได้ต่อความเก่านะครับเจอกับนักมวยฟอร์มสดแปดไฟล์ไม่แพ้ใคร
อย่างเพชรสกลต่อหลักสอง เกมการชกสามยกแรกยังคงคู่ขี้สูสีนะครับ
แต่ไฮไลท์มาอยู่ยกสี่ชาติพิชิตพยายามเดินเข้าทำแต่กลับเดินไปเข้าร่องแข้งให้เพชรสกลเตะกินเปล่าไปหลายดอก
จนในที่สุดนะครับออกอาการยอมไปเอง
ครบ ห้า ยกเพชรสกลชนะขาดลอย เก็บชัยเป็นไฟท์ที่ เก้า ติดต่อกัน
พร้อมกับให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าวันนี้ชกตามแผนเลยชนะแบบใสๆครับ
ก่อนอื่นเลยเล่าเกมวันนี้ให้พี่ฟังหน่อย ครับ ก็แก้ทางมา ครับ อืม ไปชนะเขาลูกไหนอะ ก็แข้ง กับต่อยหมัด ได้อาการ ครับ

ยกสองกับยกสาม ครับ อ่า
ที่ชนะขัดขาดแล้วก็ยกสี่เนอะ

ยกสี่ตอนก่อนออกมาชกนี่คิดอะไรอยู่
ก็ไม่ได้คิดอะไรครับคิด เขามายังไงก็ กลับอย่างนั้นครับ
ขณะที่ผู้แพ้นะครับชาติพิชิตบอกว่าไม่ได้ต่อยในพิกัดถนัด
แถมต้องต่อน้ำหนักด้วย หนึ่ง ปอนด์จึง

อยากจะขอล้างตาแต่ว่าชกในเวทถนัดก็คือ หนึ่งร้อยสอง หรือว่า หนึ่งร้อยสาม ปอนด์เท่าๆกันครับ
เป็นยังไงแล้ววันนี้เล่าอาการให้หมอฟังหน่อยซิเกิดอะไรขึ้น
เขาใหญ่กว่าครับ ครับแล้วต่อน้ำหนักเลยครับ
แล้วไปช็อตยกสี่ครับ

เร่งเลยครับแล้วถ้าผ่านคือผ่านนะ
ผ่าน พอเร่งแล้วไม่ผ่าน คือแหม มันนิดเดียวนะ
ยกสี่ไปเหยียบสายไฟด้วยนี่ ช็อตเลยนะ

ครับก็พอยกห้าว่าจะไปต่อยมัน
ใจเอาอยู่ครับแต่แรงไม่มีครับ

แพทย์น็อกดอยเชียงตรงต่อชูชีพในช่วงนาทีที่๑

ส่วนคู่สองไฟล์แตกหักหลังเสมอกันมาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
เมื่อวานนี้ครับปรากฏว่าเพชรชายาสิทธิ์ผู้พันตู่เร่งยกห้า
แซงเข้าป้ายพลิกชนะฟ้าเป็นหนึ่งปอ่าวทะเลบางเสล่
และคู่สามนะครับไข่หวานเล็กต่อหลักสอง

ก้านคอเช็คบินชนะน็อกมงคลกกัมปนาศในยกที่สามครับ